คุณสันทนาเนี่ยบอกว่าไม่ได้โกงแค่ซอยรามอินทรานะบ่อนที่นั่นเนี่ย
นี่เป็นอาชีพเดินเวียนสายโกงในบ่อนพนันเลยเหรอก้าวอะ อ่าไม่ทราบว่าเขารู้ได้ไง
คะว่าหนูเดินสายโกงเนี่ย อันนี้หนูก็ไม่รู้นะคะ คนเล่นมันก็เล่นอยู่ทุกบ่อนนั่นแหละค่ะ แล้วคุณสันทนาเนี่ย มาในนามใครคะ
นะอะไร ในตอนนี้ที่ออกมาพูดเนี่ย มาเคลียร์ประเด็นต่างๆ หรือว่าเอ่อเป็นเจ้าของบ่อน

เป็นเจ้าของบ่อนหรือเปล่าเอาถามตรงเหมือนก้าวเขาถามเนี่ย

ผมบอกไม่ได้มาช่วยเจ้ามือหรือเจ้าของบ่อน
แต่ผมออกมาคือผมไม่อยากให้
ใครก็ตามที่มีพฤติการเป็นแก๊งโกงพนันต้มตุ๋นเนี่ย
ในบ่อนเนี่ยเขาทำมาหากินได้ยากทราบแต่
แต่ที่ผ่านมาครั้งนี้ บ่อนเขาหละหลวมเอง
ก็พวกนี้ก็เลยเปิดก็เปิดโอกาสให้เขาทำได้
ที่ผมกังวลและคาดว่าต่อไปเนี่ย
มันจะต้องมีแก๊งไม่ใช่แก๊งนี้แก๊งเดียว

ซึ่งก็จะต้องหลอกล่อบรรดา คนที่ ชอบเล่นพนันนะนะ
นัดไปเล่นกันเดี๋ยวก็เป็นพูดไปก็คือเหมือน
เอาหมูเข้าเล้ากันอีกก็จะมีเหตุแบบนี้อีก

มันเป็นเรื่องที่ต้องเตือนสังคม

หนึ่งก็คือคุณสันทนะตอบว่า
ที่ออกมาเพราะไม่อยากให้มีแก๊งโกงพนันเนี่ย

เอาคำถามที่สามคำถามที่สองเก้าเขาถามไว้

ออกมาเนี่ยเป็นเจ้าของบ่อนหรือเปล่า นี่ เก้า
วันนี้ก้าวเจอกับรองโจ๊กหรือผบตรเด่นนะ
ไปถามเขาสองคนถ้าสันทนะเนี่ยเกี่ยวข้องกับบ่อนการพนันนะ

แต่หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าผมเนี่ยอาจจะเป็นโชคดีก็ได้
ผมเนี่ยอยู่ในธุรกิจการพนันมาก่อน

เอาว่าตั้งช่วงขณะนั้นยังรับราชการตำรวจอยู่ด้วยซ้ำไป

ตามกฎหมาย ต่างประเทศ
ไม่ใช่ในประเทศเลยเดี๋ยว
ที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง